กันที่ข่าวที่หลายคนให้ความสนใจกันก่อนเลยดีกว่า
สำหรับข่าวลือเตียงหักรักร้าวของวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริส
โอ้โหหลายคนยังคงให้ความสนใจอยู่

ก่อนหน้านี้สาวเมพิชชนาธิเพื่อนสนิทได้ออกมาโพสต์ข้อความ
ชวนให้สงสัยซะเหลือเกินว่ามันมีเขามูลความจริง

ลบเพราะอะไรไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่า
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย

คือดูท่าว่ามันจะเป็นการสวนกันไปสวนกันมานะ
สำหรับสองเพื่อนซีนะคะวุ้นเส้นวิริธิภา
แล้วก็เมพิชชนาธิ์ที่ฝ่ายที่ฝ่ายแรกตอนนี้

บินไปรัดฟ้าที่ฮ่องกงไปไหว้พระ

ขณะที่ฝ่ายของสาวเมย์เนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากการเที่ยวเกาหลี
แล้วก็มีคิวออกอีเวนต์เมื่อคืนนี้
ก็เลยได้เลิกชี้แจงถึงเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาโพสต์เพลง
พร้อมกับข้อความว่าเพลงนี้เนี่ยเคยให้แป้งออนจิรา

แต่เพียงไม่นานก็ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป

ก็เป็นเพราะว่าห่วงความรู้สึกเพื่อนสาว

ส่วนสถานะขาเตียงกับสามีหนุ่มชาคริสแย้มนาม

อยากให้รอฟังจากปากเจ้าตัวเองค่ะ
ก็รู้บ้างแต่ว่ามันคงพูดไม่ได้
หลายอย่างมันเป็นเรื่องของครอบครัว

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาพร้อมเดี๋ยวเขาออกมาพูดเอง
คือสไตล์ของเมย์อะเมย์เป็นคนที่เวลาแบบเพื่อนมี
ญหาอะไรอะเราไม่ว่าเราจะโพสต์อะไร

ว่าเราอยู่ข้างเขามากกว่าพอเห็นแล้วเออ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

มันยิ่งรู้สึกมีมูลนะนะคุณผู้ชมเนาะ